ก่อนหน้านี้นะคะปล่อยเพลงห่วงมหันนบไปแล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะหลายคนบอกว่าอยากจะเจอพี่รัชนกเหลือเกิน
บันเทิงไทยรัฐนะคะไปเจอตัวเป็นมาโอ้โหต้องบอกว่าสวยปังมาก
พี่รัชนกศรีโลพันธ์เนี่ยเป็นศิลปินลูกทุ่งนะคะ
แดนสตอเสียงสวยเสียงหวานนะคะ
ก็เลยมาอัปเดตทั้งเรื่องผลงานแล้วก็ความสวยกันหน่อย
ต้องบอกเลยชุดที่ใส่นะคะดิฉันว่ามิสแกรนด์
โอ้โหเพชรตาแตกมากนะคะ
นกบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน
ปีแรกยังร้องเพลงไลฟ์สดสบาย

ตอนนี้โควิดซานะคะกลับมาร้องเพลงแล้วค่ะ
ล่าสุดก็ปล่อยออกไปแล้วสองซิงเกิ้ลนะคะ
เพิ่งแบบเซ็นเพิ่มไปอีกห้าปี

พี่นกบอกว่าอยู่ที่นี่มันอบอุ่นใจ
บ้านแกรมมี่โกคือแฮปปี้นะคะ

เพราะว่าตอนนี้พี่มีความคิดว่าพี่อยากทำอาหารปากใต้ค่ะ
เมนูยอดฮิตก็มีทั้งแบบแกงคั่วหมู
กุ้งใส่สตอหรือว่าจะเป็นแกงส้มค่ะ
พี่นกบอกว่าโอ้โหพี่ทำอร่อยมากจริงนะคะ

เอาเราไปอัปเดตทั้งหมดกับพี่นกรัชนกกันเลยค่ะ

เราว่างเราคิดถึงเราก็เลยเริ่มแบบทำกินเอง
ในอนาคตนะคะก็ไม่แน่อาจจะมีแบบทำเป็นข้าวกล่องไหมหรือว่าจะเปิดร้านเล็ก
พี่รัชนกยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ งานที่เจอก็งานระลึกแม่พึ่งเนี่ยแหละค่ะ
เสียงเพลงคอกันไปแล้วดูชุดโอ้โห สวยจริง อลังการมากนะ ใช่